ขโจรกันบ้างดีกว่าไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
มีคนคนหนึ่งผู้ชายคนหนึ่งไปกระชากสร้อยคอทองคำ
ใช่ค่ะจากผู้หญิงโอ้โหเธอเนี่ยก็พยายามสู้แล้วนะ
แต่สู้แรงผู้ชายไม่ไหวล้มไปแล้วขโมยไปอะโอ้โห
ตอนนี้ต้องชื่นชมตำรวจด้วยเพราะว่าสามารถจับตัวคนร้ายได้แล้วนะครับ
ให้ดูภาพไปนะครับจับตาดูภาพผู้ชาย
ในในภาพจากกล้องวงจรปิดนะอันนี้ครูผู้เสียหายขับรถมาก่อนนะ

เหมือนขับมาดูลาดเหล่า นี่ขับผ่านไปรอบหนึ่งหันไปมองแล้วมาอีกรอบหนึ่ง
ก็ขับวนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งครับ
ผู้ชายในภาพเนี่ยคนที่เราชี้ลูกศรเอาไว้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุนะ
เขาก็ลงจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เข้าไปพูดคุยกับเจ้าของบ้าน
ซึ่งเจ้าของบ้านเป็นไงเป็นผู้หญิงคนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์มาคนแรกอะ

อะก็คุยกันไปสักพักลักษณะเหมือนมาถามทางซะมากกว่า แต่คุยไปคุยมา พอสบโอกาสเท่านั้นแหละครับ
สวมใส่หมวกกันน็อกคุณผู้ชมเห็นไหม เดี๋ยวฮะดูไปเรื่อยๆเนี่ยฮะอาศัยจังหวะดึงแล้วกระชากสร้อยคอทองคำจากผู้เสียหาย
ผู้เสียหายลงไปดิ้นกับพื้นเลยอะต่อสู้กันนะ
เอาสุดท้ายได้ครับชิงมาได้แล้ววิ่งเลยฮะวิ่งเลยครับ

แล้วได้ไปไม่ครบเส้นด้วยนะได้ไปครึ่งเส้นอะ
ได้ไปครึ่งเส้นเพราะมันเสียหายไง ทีนี้หลังเกิดเหตุ
ผู้เสียหายก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ตามจับมาได้
ผู้ชายคนที่ก่อเหตุนะครับนี่นี่จับได้แล้วนะฮะ
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็บอกว่าจากการสอบสวนผู้ก่อเหตุคือนายศิวาวุฒิ กระบวนสืบ
หรือว่านายเมี่ยงอายุสามสิบหกปีเขาให้การนะครับว่า
ตัวเขาไปรับออเดอร์อาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งแล้วบังเอิญได้เห็นผู้เสียหายเนี่ยเดินผ่านมา
ก็เห็นด้วยว่ามีสร้อยคอทองคำสบโอกาสไง เป็นบาทใหญ่หน่อยนะ
เออก็เลยวนไปวนมาหาอุบาย วนไปวนมาทำอะไรซื้อน้ำซื้อน้ำอัดลมสองกระป๋อง
ทำทีเดินไปพูดคุยกับผู้เสียหาย ถามว่านี่พี่เหรอครับที่สั่งน้ำอัดลม บอกว่า
อารมณ์ว่าออกอุบายจะไปคุยกับเขาผู้เสียหายเขาก็งงอะดิ
ไม่ได้สั่งมายังไงก็คุยกันอยู่พักใหญ่ลักษณะจะถามทางต่อด้วยว่า
อาจจะมีคนอื่นสั่งนะไปตรงนั้นไปตรงนี้ไหมอะไรยังไง
แล้วพอเห็นผู้เสียหายเขาเผลอ ก็เลยกระชากสร้อยคอทองคำ
หนักหนึ่งบาท กระชากเลยแล้วได้มาแค่ครึ่งเส้น
อย่างที่คุณชิสาบอกว่ามันเสียหายไง
ผู้เสียหายเขาก็ดิ้นสู้อะได้มาครึ่งเส้นก็เอาไปขายนั่นแหละครับ
แต่ปรากฏว่ายังไงรู้ไหมต้องชื่นชมคนที่เป็นร้านทอง
ที่เขารับซื้อมาเพราะเขาเห็นแล้วว่าคนนี้เอาทองมาครึ่งเส้น
มันลักษณะเสียหายพอเขาเห็นแบบนี้ปั๊บ
เขาก็ออกอุบายว่าจะรับซื้อแต่ในระหว่างนั้นเขาโทรหาตำรวจ
นี่มีเหตุแจ้งว่ามีขโมยลักขโมยสร้อยคอทองคำไหมคะ
มีคนมาขายค่ะที่ร้านของดิฉัน อะไรลักษณะแบบนี้ นั่นไง
ตำรวจก็เลยตามไปตะครุบตัวคนร้ายยังที่ร้านทองได้เลย
ก็สามารถจับตัวผู้ก่อเหตุได้สำเร็จนะ
อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องดีนะในเรื่องของการจับตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
เพราะว่าเราร่วมด้วยช่วยกันแจ้งเบาะแสครับ

จริงก็ต้องบอกว่าทางร้านเองเขามีสตินะ
จริงร้านขายทองต่างเขาน่าจะรู้อยู่แล้วว่าเหตุการณ์แบบนี้มันสามารถเกิดขึ้นได้
เขาก็เลยร่วมด้วยช่วยกันในการแจ้งบ่อแสอย่างที่คุณชนะบอกไปนะคะ